คือยังไม่ได้รับปากว่าจะได้ทุกข้ออ่า อ๋อไม่เป็นไรครับ
วันนี้เราจะพยายามทำโดยเร็วที่สุด
ให้เสร็จโดยเร็วนะครับ

การเรียนของเด็กก็เหมือนกันนะครับ

อย่างประเทศอิสราเอลใครไปสอนหนังสืออนุบาลหนึ่งก็จับติดคุกเลย
ไม่ใช่มาสอนหนังสืออะไรอะไรพวกนี้นะ
อันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดซึ่งเราจะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ซึ่งนั่งอยู่ในรายการด้วยแล้วดิฉันเชื่อว่าก็คงจะมีบางส่วนที่รอคำตอบอยู่
เรียนถามแบบลงรายละเอียดนะคะจะได้เข้าใจกันม้วนเดียวจบนะคะ
ในกรณีของเด็กที่จะออกจากโรงเรียนคือไม่ให้ลูกอยู่ต่อแล้ว
การคืนค่าเทอมคือคืนเต็มจำนวนหรือว่าต้องไปพิจารณาเป็นรายละเอียด

คืออย่างนี้ครับคืนค่าธรรมเนียมการเรียนค่าอื่นที่เขาจ่ายไป
รวมทั้งค่าอาหารด้วยเดี๋ยวจะคืนให้หมดเลยครับ
ส่วนที่ว่าจะค่าเยียวยาอะไรต่างเนี่ยเราจะจ่ายตามความเป็นจริงครับ

ก็ต้องให้มันมีใบเสร็จมีอะไรอะไรตามจริงอะนะ

อันนี้ต้องต้องถึงคือเป็นเข้ารักษณะนั่งพูดคุยกันให้จบ
หรือว่าต้องไก่เกลี่ยผ่านขั้นตอนที่มีตำรวจด้วยคะอาจารย์

ตามเป็นจริงแล้วแต่สิครับถ้าทางฝ่ายเราไม่เชื่อก็ต้องมีหลักฐาน
ท่านเขามีหลักฐานมาเราเชื่อก็จ่ายไปก็แค่นั้น
โดยใครจะใครจะเป็นผู้ร่วมพิจารณาบ้างคะอาจารย์
ก็มีกรรมการแต่ว่าจริงแล้วไม่ต้องมีใครพิจารณามากมายหรอก
แต่ตามกฎหมายแล้วก็ต้องมีกรรมการของโรงเรียน
เดี๋ยวนี้มันเป็นนิติบัญญัตินิติ
เป็นอะไร นิติบุคคลครับ เพราะงั้นก็ต้องเข้ากฎเกณฑ์อันนี้นะครับ นิติบุคคล ค่ะ

ถ้าสมมุติจะออกจากโรงเรียนคือ
อาจารย์คิดว่ายังไงคุยกันจบแน่นอนถูกไหมคะ
คือจะไม่ไม่ยืดเยื้อให้ให้ต้องมาเหมือนกับแบบ
รอคำตอบเดี๋ยวรอดูก่อนรอประชุมไม่ นะคะ ค่ะ ไม่ต้องรอคำตอบเลยครับ เวลาจะออกก็เอา อันนี้มันไม่มีปอพอนะมันเด็กอนุบาลนะนะ ก็ เอาเอา ค่ะ อ๋อ

ใบเสร็จที่ที่ที่มาที่จ่ายไปที่ได้รับนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วก็ค่าอาหารอะไรส่วนส่วนอื่นๆที่จ่ายจริงอะ เราก็จะ คืนให้หมดนะครับ ค่ะ ค่ะส่วนค่าเยียวยากับเหตุที่เกิดกับเด็ก
ใช่ครับ ค่ะก็คือต้องมีใบรับรองจากโรงพยาบาลถูกไหมคะ
มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ อ่า
แต่ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากค่ารักษาซึ่งตามจริงแล้วในแง่ของความรู้สึกล่ะคะ
เยียวยาสภาพจิตใจครอบครัวเขาพ่อแม่เขาเพราะว่าเป็นลูกเป็นหลาน
อันนี้มันจะมีส่วนอื่นนอกเหนือจากการดูใบเสร็จค่าเทอม
มันก็ต้องพิสูจน์กันให้ได้ด้วยสิไม่ใช่มาพูดแต่ปาก ก็ต้องพิสูจน์กันด้วย
พิสูจน์โดยโดยใครจะเป็นคนกลางคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเยียวยาสภาพจิตใจ
นะคะ ก็นั่นแหละสิก็ทางจิตใช่ไหมก็ต้องหาจิตแพทย์สิครับ
อันนี้เราเรารับผิดชอบเฉพาะของเด็กหรือว่ารวมถึงครอบครัวเขาด้วยคะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับลูกหลานนะคะ ก็ จะไปพูดถึงครอบครัวนี่มันก็กว้างไปไหม อืม
แนวทางค่ะแล้วแต่อาจารย์นะคะแนวทางที่อาจารย์มองไว้นะคะ
คือเฉพาะเด็กสิครับมันไม่เกี่ยว
ทำไมจะมาต้องมาโยงนู่นโยงนี่เรียกนู่นเรียกนี่อะไรเนี่ยมัน
ไม่ค่ะดิฉันนึกขึ้นมาเองค่ะอาจารย์
เอาตามเนื้อผ้าตามความเป็นจริงครับ
แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยในแง่ของค่าเสียโอกาส
ที่เขาจะต้องเอาลูกออกไปแล้วไปหาที่เรียน
หรือว่าเสียเวลาในการในการเรียนนี่
ถ้าเสียโอกาสเนี่ยเราก็บอกแล้วเราไม่ได้ให้เด็กออก
เขาจะเรียนต่อเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขาจะออกไปก็เป็นสิทธิ์ของเขา มัน ค่ะ

มันอย่างนี้มาเรียกร้องไอ้นู่นไอ้นี่
คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ

เรียนวาดภาพกว้างให้ค่ะ
แต่ทีนี้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อสี่ท่าน

ว่าสิ่งที่เขาอยากได้คำตอบจากอาจารย์
ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดตอนนี้เนี่ย

ดิฉันเริ่มจากคุณพ่อของน้อง น้องเสือก่อนค่ะ
คุณพ่ออยากทราบอะไรเรื่องอะไรให้ชัดเจนไปเลย
จะทราบเรื่องถึงว่า
คือตอนนี้นะครับลูกชายของผมเนี่ยครับ
เกิดการนอนภาวะทุกคืนเลย
แล้วเกิด ปัญหาคือไม่อยากไปโรงเรียนเลยเนี่ย
คือผมยังไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้เขายังไงนะครับ
และอย่างหนึ่งในการที่น้องมีพฤติกรรมที่อ้อนค่อนข้างกล้าวร้าวนะครับ

เราก็ต้องมานั่งเริ่มเริ่มใหม่หมดเลย
ตรงนี้เนี่ยจะมีหน่วยแบบมีตรงไหนที่จะมารับผิดชอบตรงนี้ของทางลูกชายของผมบ้างครับ
แล้วก็น้องเนี่ยถูกกระทำซ้ำเนี่ย
จากที่เราดูคลิปวงจรปิดนะครับมันแค่หกวันเองนะครับ
แล้วถ้าเกิดเด็กโดนกระทำอย่างนี้มาหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยครับ
ผมคิดว่ามันค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างเจ็บปวด
ถ้าเกิดว่าเราได้ดูคลิปทั้งหมดที่อัดไว้ได้นะครับ

ดูได้ ดูได้

แล้วถ้าเกิดเป็นลูกหลานของทางอาจารย์เนี่ยแล้วโดนกระทำแบบนี้เนี่ย
อาจารย์จะรู้สึกเจ็บปวดขนาดไหนครับ

เอาเรื่องแรกก่อนนะคะคือในส่วนของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเด็กนะคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นอนไม่หลับมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยค่ะ
อาจารย์มีเรียนเข้าใจว่าคำถามคือต้องการรูปธรรมในการชดเชยกับสิ่งที่ต้องมาเริ่มต้นกับลูกใหม่

ใช่ครับจะมียังไงบ้างครับที่จะมาดูแลลูกชายผมไงที่โดนกระทำโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรอะไรผิดเลย
อาจารย์ความเห็นของอาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าทางโรงเรียนควรจะเสนออะไรให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ
คือกรณีอย่างนี้นะครับตั้งแต่ผมทำโรงเรียนมาห้าสิบหกปีนะ

ผมก็ยังไม่เคยเจอปัญหาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นมันให้ผมตอบตรงนี้ผมก็ตอบไม่ได้อะนะ
คืออาจจะต้องมีวงพูดคุยกันในเรื่องแบบนี้ไหมคะอาจารย์มัน มันคือเหมือนกับมันเป็นเรื่องที่อาจจะประเมินเป็นรูปธรรมลำบาก
แต่ว่าพ่อแม่เขาคงต้องการการเยียวยาตรงนี้ค่ะอาจารย์
อาจารย์คิดว่าจำเป็นต้องมีต้องมีวงที่อาจารย์เองอาจจะเป็นประธานไหมคะหรือยังไงคะ ก็คือเรา ตั้งใจค
คือเราตั้งใจไว้อย่างนี้นะครับ
สมมติว่าเขาไม่ออกเราก็จะหาจิตแพทย์มา เอาอะไรอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเนี่ยมา เข้ามาในห้องเรียน
แล้วก็มาเยียวยามาสอนมาอะไรอะไรมาทำปฏิบัติยังไงผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ
ก็ทำให้เด็กเขาลืมของเก่าที่มันไม่ดี ให้มันรับของใหม่ๆเข้ามา ก็เข้าใจว่าคงจะทุเลาลงไปได้บ้าง
ค่ะแต่อันนี้ ค่ะอาจารย์ ผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับ
เรียนเพิ่มเติมให้ค่ะคือคุณพ่อที่ถามเป็นคุณพ่อที่ตัดสินใจว่าคงคงพาลูกออกจากโรงเรียนนะคะ
ผมก็ตอบไม่ได้หรอก ถ้าจะไปรักษาแล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่ก็ค่อยมาว่ากัน อ่าค่ะค่ะ
อันนี้ลองเป็นข้อเสนอแบบเร็วๆนะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอขออีกหนึ่งคำถามนะคะ
เรียงเรียงไปที่คุณพ่อคุณพ่อน้องโอมค่ะ

ก็คืออย่างที่คุณพ่อของน้องเสือสอบถามไปนะครับ
คือเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กนี่คือเป็นในส่วนที่สำคัญที่สุดของ ลูกหลานที่โดนไปนะครับ
ทีนี้ คือตอนนี้เราตัดสินใจว่าคือเรา ต้องการที่จะเอาลูกของเราออก
แต่ทีนี้คือ ถ้าเราออกไปเนี่ย เรื่องของการเยียวยาหรือว่าของการ ดูแลรักษาสภาพจิตใจของลูกของเราอะฮะ
ในส่วนตรงนั้นครับทางทางโรงเรียนเขามีตรงไหนที่จะช่วยเราได้บ้างครับ
หนึ่งคือเรื่องของสถานศึกษาอะไรพวกนี้ครับ

อาจารย์ทางทางโรงเรียนเนี่ยพอจะมีเหมือนกับเหมือนกับมีแผนในแง่ของถ้าสมมติเด็กต้องเปลี่ยนสถานที่เรียนเนี่ยนะคะ
คือทางโรงเรียนพอจะมีคำแนะนำในฐานะที่อยู่ในแวดวงการศึกษาด้วยกันไหมคะ
ก็แล้วแต่ฐานะผู้ปกครองนะครับ
ถ้าผู้ปกครองมีฐานะดีก็อาจจะไปเรียนแบบอินเตอร์อะไรอย่างนั้นน่ะนะ
แต่ว่าอนุบาลหนึ่งเนี่ยทั่วไปเนี่ย มันก็มีอินเตอร์เขาก็มีนะครับ
ลองลองไปไปติดต่อดู
ถ้ามีเงินก็ไปเรียนที่นั่นได้สบาย
อาจารย์ถ้าสมมุติเป็นลักษณะคืออย่างนี้นะคะคือมันมันมันไม่ใช่ลักษณะของรอบเทอมปกตินะคะ
แล้วก็มันก็เพิ่งเกิดเหตุจากที่โรงเรียนเดิม

คือว่าอาจารย์มีโรงเรียนเพื่อนฝูงกันหรือว่าเป็นโรงเรียนที่มีลักษณะ ใกล้เคียงกันโปรแกรมการเรียนใกล้เคียงกันที่พอจะเป็นตัวเลือกที่เหมือนกับเหมือนกับทางโรงเรียนเป็นตัวเชื่อมให้ถูกไหมคุณพ่อ

ใบส่งตัวอะไรอย่างนี้ใบส่งตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใบส่งตัวหรือแบบเอกสารแนะนำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคุณ

อยู่กลางเทอมพอพอจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ผมก็จนปัญญานะไม่รู้จะไปเอาโรงเรียนไหนให้นะ เดี๋ยวให้ โรงเรียนนั้นก็ไม่ถูกใจโรงเรียนก็ไม่ถูกใจผมก็ลำบากเหมือนกัน อืม ค่ะ
ผมก็ ช่วยช่วย ตรงนี้คงยาก นอกจาก ว่าเรียนที่เดิมเนี่ยนะครับ เราจะหาจิตแพทย์อะไรมาเยียวยา เราก็ทำได้อย่างนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เป็นเรื่องของโรงเรียนไป อ่า ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวถ้า หาโรงเรียนอื่น